คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องของพิษภัยจากยาเสพติดกันหน่อยค่ะ
ไปดูที่ลบบุรีค่ะผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเอ็ดปีคืออยู่ในเรือนจำนะคะ
เพิ่งถูกปล่อยตัวมาจากคดียาเสพติด
ทีนี้พอถูกปล่อยตัวออกมาถามว่าเข็ดไหม
เข็ดไม่จำนะคะก็กลับไปเสพยาเสพติดไปเสพยาบ้าใหม่
จนเกิดอาการคลุ้มคลั่งอะค่ะไปผสมยาฆ่าแมลงจะเอาไปให้แม่กินนะคะ
ยังไม่พอหลังจากนั้นคุ้มคลั่งอีกจะเผาบ้านตัวเองอีกอะค่ะ

จับไปเอาอันเจิดเจิดนั่งลงเลยลูกนั่งลงเจิด นั่งลง ไอ้ชาถอยไปทางนู้น ไม่มีไม่มีมันเบอร์มันไม่ โอเคจับล็อก ล็อกล็อกล็อกล็อกเลย นั่งลง โอเค อะ
เรียบร้อย ไปเดี๋ยวรถเข้าแล้วเดี๋ยวรถเข้าไปดับแล้ว เกิดได้ใส่นะรู้ไหม นั่งลง นั่งลงเลยโอ้โหหมดเลยบ้านนะ นั่งลงนั่งลง นั่งลง ไปไปไปไปไปไปไป ไปไปรถดับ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
ทุกคนที่จะเข้าไปดับไฟด้วยขณะนั้นเนี่ยนะคะ
ไฟกำลังไหม้แล้วก็ลุกลามมาติดบ้านอีกหลังหนึ่ง
เป็นบ้านของนางสง่าคล้ายพวกอายุเจ็ดสิบแปดปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงและยังเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุด้วย
เป็นแม่ของนายเจิดนี่แหละก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ออกมาจากนางลำจวนนะคะตลอดเลยนะคะพี่สาวเนี่ย
ก็เข้าไปดูเข้าไปช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ
กระทั่งภรรยาของผู้ใหญ่บ้านที่นายบรรเจิดให้ความเคารพเข้ามาเกลี้ยกล่อม
เจ้าตัวก็เลยยอมวางอาวุธแล้วก็ให้ตำรวจจับโดยดี
ทีนี้ไปตรวจค้นในตัวนะไปเจอยาบ้าสิบหกเมตรอะ
ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงของนายเจิดนะคะทีนี้นางลำดวนเขาเล่าค่ะ
เขาบอกว่านายบัญเจิดเนี่ยเพิ่งจะออกจากคุกในคดียาเสพติดได้ประมาณสามเดือน
ออกมาก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรอะนะคะก่อนเกิดเหตุน้องชายเนี่ยเสพยาบ้าอย่างหนัก
จากนั้นใส่ยาฆ่าแมลงชนิดผงคลุกข้าวสองจานนะคุณ
สำหรับให้ตนนะคะให้ตัวเขาเนี่ยแล้วก็แม่กิน
จังหวะนั้นนะคะสามีเข้ามาเห็นพอดีก็เลยเดินเข้าไปเตะจานทิ้งไปเลยค่ะ
โอ้โหจังหวะนี้นายบรรเจิดเห็นไม่พอใจค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนายบัญเจิดคุ้มคลั่งแล้วก็มีอาการอย่างที่เห็น
ฟังพี่สาวเล่าหน่อยค่ะ แล้วมันเป็นยังไงมันเต็มที่เลยไง
เต็มที่ ไม่รู้เรื่องเบอร์ แล้วมันเอายามาจากไหน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เหรอ แล้วได้ข่าวว่าที่มันเอา ยาฆ่าแมลงคลุกข้าวอะ
อันนั้นแฟนรู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ได้อยู่บ้านไปทำงาน
ไปเจอพอดีไง เมื่อเช้าไปเยี่ยมมันเจิดมายัง แฟนขึ้นไปเจอ อ่าเนี่ยนะหลังเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตำรวจสภบ้านหมี่เขาก็ไปคุมตัวนายบัญเจิดเนี่ยพาไปที่โรงพัก
เออ ค่ะ เพื่อจะสอบปากคำนะคะ แต่พอไปถึงโรงพักในสรุปสอบปากคำไม่ได้
ทำไมอะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่านายเจิดเนี่ยนะไม่พูดไม่จา
คือเอาแต่นั่งยิ้มอะคุณ อ๋อคืออาจจะด้วยแบบยาเสพยาไปอะ
พอเมายาแล้วก็นั่งยิ้มเพราะว่าเอาจริงตอนที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเนี่ย
เจอจุดไฟเผาบ้านไปก็ไม่รู้เรื่องนะก็ยังยิ้มอยู่อะ ไม่รู้สึกตัว
ไปโรงพักก็ยังไปนั่งยิ้มอยู่แบบนั้นนะคะอะสรุปตำรวจทำยังไง
ตำรวจต้องรอค่ะรอก่อนรอให้ฤทธิ์ยาบ้าที่อยู่ในตัวในเจิดเนี่ย
คลายลงไปซะก่อนแล้วก็จะไปสอบปากคำหลังจากนั้นน่ะนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาเตรียมแจ้งข้อหาไปก่อนก็คือ
มียาเสพติดไว้ในครอบครองส่วนเรื่องเผาบ้านเนี่ย
เดี๋ยวจะต้องรอก่อนว่าจะมีใครมาแจ้งความไหม
ถ้ามีคนมาแจ้งความถึงดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายได้
แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความนะคะ